ต่อไปเป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
เดี๋ยวนี้เราเห็นคนสูบกันดาดทั่วไป
แต่อันนั้นเป็นเรื่องของท่านฮะท่านดูแลตัวเองได้เรื่องของท่าน
แต่ไอ้บุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมายนะ
ผิดยังไงระเบิร์ตขอโทษนะครับคุณผู้ชมครับ
ผิดตั้งแต่นำเข้าแต่ในประเทศไทยขายเกลือดเลย
แต่ประเด็นที่จะชวนคุณผู้ชมคุยแล้วคุยวันนี้เนี่ยนะฮะแสดงความคิดเห็นวันนี้เนี่ย
ขวบเด็กสิบขวบปุ้ยไม่ต้องเฮ้ยเรื่องจริงว่ะปุ้ย
หมายถึงน้องสูบเหรอ งอมแงมอย่าใช้คำว่าสูบ เฮ้ยพี่เบิร์ต
งอมแงม ตลาดนัดมีขาย ตลาดนัดมีขาย แล้วไปเอามาจากไหนอะ โอ้ตาย
ที่เจ็บหัวอกพ่อแม่คือติดงอมแงมส่วนหนึ่งแล้วขโมยมือถือไปสแกนซื้อด้วย
แล้วคนขายก็ขายให้เด็กเหรอฮะ นั่นน่ะสิ ผู้หญิงอายุห้าสิบปี
ชาวสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับพาลูกสิบขวบเรียนอยู่ปห้าน่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่สัตหีบครับไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวที่จังหวัดชนบุรี
บอกลูกชายติดบุหรี่ไฟฟ้าหนักหนักถึงขั้นไหนแม่โรงเรียนเชิญผู้ปกครองอะ
เชิญผู้ปกครองเพื่อรับทราบปัญหาเนื่องจากลูกชายแอบนำบุหรี่ไฟฟ้าไปสูบในโรงเรียนนะครับ
เธอไม่เคยรู้มาก่อนเธอเสียใจมาก

รวมทั้งนะฮะลูกเนี่ยยังมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ก้าวร้าวไม่เชื่อฟังพ่อแม่
ขโมยเงินแล้วแอบเอาโทรศัพท์แม่ไปสแกน
จ่ายค่าโอนบุหรี่ไฟฟ้าหลายครั้ง

แม่มาร้องเรียนครับกับผู้สื่อข่าวบอกเป็นกระบอกเสียงให้แม่หน่อยเถอะ
เอาถึงไหนดีแม่แม่บอกถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เข้าไปดูแลจัดการหน่อยปัญหาการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า
ที่ทุกวันนี้มันวางขายเกลือดในตลาดนัดก็มี
โดยมีพ่อค้าเป็นชายวัยรุ่นนะครับ
นี่ฮะ นี่ไงปุ้ยปุ้ยถามมีขายที่ไหนปุ้ยนี่ไม่ใช่ในห้าง นี่ไง
เปิดท้ายขายกระบะท้ายกระบะ ไม่แต่เด็กมันสิบขวบอะ
หรี่ไฟฟ้านี่มันผิดกฎหมายเปล่าอะ ผิดครับก็พี่บอกแล้วไง
ผิดตั้งแต่นำเข้านะฮะผิดตั้งแต่นำเข้าแล้วกฎหมาย
เรื่องนำเข้าส่งออกเนี่ยนะครับ คือมีโทษจำคุกนะ
ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่เอามาวางขายเกลือนแบบนี้ประชาชนถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คุณดูแลยังไงนะครับสำหรับคนที่สูบอย่ามาโกรธผมนะ
เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ถ้าท่านโดนจับท่านก็ต้องรับผิดชอบไปนะ
เพราะมันผิดกฎหมายแต่ท่านสูบได้สูบไปเถอะ
ตามสบายครับ แต่อย่าไปขายให้เด็กแบบนี้นะ นี่ทำลายลูกหลานเรานะ
คือเอาล่ะคุณแม่ก็นะมาร้องเรียนกับสื่อ
แต่ผู้ปกครองเองก็ต้องดูแลลูกใกล้ ชิดด้วย อืม ถูกต้องถูกต้อง